มาเลยจ้ามาเลยจ้าร้านนี้นะคะคือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอยู่หน้า
หน้าที่ตั้งที่อำเภอเมืองปาจินบุรีเลยนะคะ
ตำบลหน้าเมืองนะคุณผู้ชมเขาขายแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่
คีบเอาเองตักเอาเองเลยจ้าราคาแค่ห้าสิบเก้าบาทนะ
ส่วนเด็กที่มีความสูงไม่เกิน๑๓๐เซนก็แค่ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
บอกเลยว่าเครื่องแน่นน้ำซุปข้นแบบนี้
คุณตักได้ไม่อั้นไม่จำกัดรอบไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเส้นก็ตักได้คีบได้ตามชอบ
น่องไก่สะโพกปลายปีกข้อไก่ตีนไก่และเลือด
คุณคะเอาชามมาคีบตักทานได้เลยเอาเท่าที่พอใจเลยค่ะ
สำคัญคือทานให้หมดนะคุณจะตักเท่าไหร่ก็ได้ทานให้หมดค่ะ
แล้วร้านนี้นะลูกค้าบอกติดอกติดใจมากเลยไปคุยกับเจ้าของร้านค่ะ
คุณสมหญิงซิลฮาหลีค่ะบอกว่าเปิดร้านได้ไม่นานนะ
ก็ตอน แรกเนี่ย กังวล อยู่ว่า เออ ผลตอบรับ จะเป็น ยังไง ค่ะก่อนหน้า นี้ก็คือทำงาน ประจำ ค่ะทำมา เก้า ปีแล้วเรารู้สึก ว่าแบบมันอิ่มตั
แต่พอเปิดร้านไปวันแรกโอ้โห สุดเซอร์ไพรส์ค่ะ
ขายได้ถึงสามร้อยชาม เฮ้ยวันละสามร้อยนี่ไม่ลวก
แล้ววันนี้นะทางร้านก็มีโปรโมชั่นเด็ดมาฝากแฟนตลอดข่าวด้วยจ้า
ขอบคุณครับคุณสมหญิงสวยและยังใจดีอีกนะ
ต้องแล้วค่ะให้โปรโมชั่นกับเราส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะ
ที่ปราจีนบุรีนะคะก็ไปแวะเวียนกันได้
ร้านเนี่ยเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ